ปีที่แล้วแม่นสักกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์วิเคราะห์ไหมฮะ ที่

แต่ ว่าถ้าดูก็หมายถึงผมจะดูหลักใหญ่ ครับ
แล้วก็จะดูเรื่อง อาจจะเรื่องทางด้าน การเมืองบ้างทางด้านภัยพิบัตินะครับครับ
เศรษฐกิจ แต่คิดว่าด้านเศรษฐกิจด้าน หลายๆอย่างแล้วก็ภัยแล้งเนี่ยนะครับ
จะเตือน มาตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้วนะ อืม อืม
แล้วก็การเมืองที่เกิดจะเกิดความขัดแย้ง นะครับ ครับ
อะไรที่ดีๆบางทีก็เปลี่ยนไปได้เพราะว่า ทุกอย่างก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง อืมอืมอืมครั
สำหรับดวง ปีหน้า สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ภาพรวมเป็นไงบ้างฮะอาจารย์ อืมอืม
ก็ถ้าดูแล้วเนี่ยดูแล้วจะจะรุนแรงกว่า

ราหูนี่ย้ายวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าห้าเก้า นะครับสองห้าห้าเก้า
แล้วก็จะอยู่ตรงเนี้ยไปอีกประมาณ ประมาณปีประมาณปีครึ่งหรือปีกว่านะแต่ว่า
จะเดินไปกลับไปกลับมาเหมือนกัน นะครับแต่โดยส่วนรวมเนี่ยก็ส่งผลในทาง ครับ
อันนี้จะส่งผลในทางทางด้านการเมือง การเมืองนี่เป็นหลักนะ โดยตรงนะครับ อืม โดยตรง
มีทั้งการเมืองและด้านเศรษฐกิจเราอาจจะมี การขัดแย้ง กับต่างประเทศนะครับ ฮะ
อันนี้เป็นเลขห้าเป็นที่เป็นเป็นมหาอำนาจเขาอาจจะขัดแย้งกัน อืม
แล้วส่งผลกระทบ มาถึงส่งผลกับเราถ้าเราไป ไปดีคนนั้นอะคนนี้ก็จะเคือง
และอาจจะเริ่มตั้งแต่ปลายห้าแปดนี้แล้วนะฮะ อันนี้เริ่มพฤหัสตัวเนี้ย ตอนละฮะ
ที่เต็มที่คือในช่วงก่อนกลางปี ห้าเก้า ให้ระวังให้มาก ครับ
แล้วก็อาจจะต่างประเทศเกิดสงครามด้วย อันนี้หมายถึงสงครามโลกนะ
สงครามโลกครั้งที่สาม ครั้งที่สาม
อย่างเป็นทางการ แต่ว่าสงครามโลกเนี่ยจะไม่เหมือนสองครั้งที่ผ่านมา อืม
คือจะเกิดเป็น เป็นหย่อมๆนะครับ เป็นหย่อมๆ ครับ
โดยเฉพาะทางแถบ มีทั้งตะวันออกกลางนะครับเอ
เซียด้วยนะครับ แล้วก็ทางทางทางยุโรปสหรัฐด้วย ครับ
ที่หนักกว่าสงครามโลกที่ผ่านมาเพราะว่าเขาใช้อาวุธที่ค่อนข้างรุน
แรง จะเป็นปรมาอ่าระเบิดปรมาณูนะครับตรงนี้ อืม
โลกนี้ก็เริ่ม เริ่มสั่นคลอน แล้วก็เกิด ครับอืม
ความโกรธกันเคืองกันแบบรุนแรงชิงชัง แล้วก็แบ่งเป็นพรรคเป็นพวก ฮะ อืม
นะครับ แต่ของเอเชียเรานี่ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ที่ ที
เกิดสงครามที่ค่อนข้างแรง นะครับอาจจะมี ทั้ง การก่อการร้าย ครับ อื ม
อะไรเข้ามาก่อนหน้านั้นด้วยนะครับตอน นี้ตอนนี้ อาจจะเริ่ม อืมให้ระวังช่วงไหนฮะ
ก่อการร้าย ก็ น่าจะเป็นช่วงต้นปี คือหลัง ต้นปี ห้าสิบ
หลังจาก สิบหก มกราเนี่ยมันจะเกิดอะไรที่ค่อนข้างดูค่อนข้างแรง
ฮะ เศรษฐกิจก็ จะตกต่ำสุดๆ
อันนี้ทั่วโลกเลยนะครับแต่ ของเราเนี่ยของเรานี่หนัก ครับอืมอืมอืมอืม
หนักมาก ปีที่ผ่านมาอาจจะ คล้ายๆต้มยำกุ้งหรืออะไร หนักกว่าปีที่ผ่านมาด้วย
ครับ อืม อันนี้อาจจะเกิดภัยพิบัติที่เราไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่ใช่น้ำท่วมอย่างที่เราเห็นแล้วแหละ น่าน่าจะไม่ใช่นะเพราะมันมันจะมันจะหลายๆอย่างพร้อมๆกัน
แผ่นดินไหว กลางเมืองที่อาจารย์บอก แผ่นดินไหวนะครับ อ่าใช่นะครับ
แล้วก็น้ำท่วม นะครับน้ำท่วมใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ภัยแล้งนะครับ ครับ
ภัยแล้งนี่จะจะ เริ่มแล้วเริ่มอาจจะช่วง ปีใหม่ไปเลยนะ อืม ซึ่งภัยแล้งหนักมากตามดวง
ตามดวงนะครับ สึนามิมาด้วยนะครับ อืมแผ่นดินไหวสึนามิมีไหมฮะอาจารย์ครับ
ซึ่งน่าจะช่วงกลางๆปี ห้าเก้า กลางๆปีห้าเก้า
แล้วก็อาจจะเกิดในที่ยังไม่เคยเกิด ครับ
วิธีแก้ไขมีไหมฮะอาจารย์ ที่จริงแล้วเราเราก็ควรทำบุญ เรื่อยๆให้ประเทศด้วย
แล้วก็ทำบุญแต่ละคนก็ทำ ทุกคน ควรจะร่วมกันทำ อืม ครับ
โดยมีผู้นำทำบุญ เลย ครับต้องเป็นผู้นำผู้นำ ของประเทศทำนะครับ
เราต้องทำแบบจริงจังนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะจะคลายลง อืม
จากหนักเป็นเบา จากเบา ก็กลาย เป็นไม่มี เลย เบา เบา แต่ก็อาจจะไม่ได้คลายไปหมดนะ

ในส่วนที่ดีนี่เราก็มีเหมือนกันอย่าง อย่างเช่น เรื่อง ดีนี่ก็จะ มีเรื่อง เออมีเรื่องดีไหมฮะอาจารย์ ปีห้าเก้า
เรื่องการกีฬานะครับ อาจจะหลายอย่างนะครับ อ่า
แต่อันดับที่เห็นชัดน่าจะเป็น การชกชกมวยนะครับ อ๋อเหรอฮะ
นักมวยไทย อันนี้อันนี้จะไปสร้างชื่อเสียงเยอะแยะเลยนะครับ
ให้ทั่วโลกไปทั่วโลกนะครับ อาจจะได้เหรียญทองได้อะไรเยอะแยะ ครับอื
แล้วก็มีมีบอลบ้างด้วยนะครับมีฟุตบอลด้วยอันนี้ก็โอเค อาครับ
เทนนิสนะครับเทนนิส แบดมินตันนี่มาหมดนะครับอืม แบดมินตัน
มาหมดว่ายน้ำก็คือจะรู้สึกรุ่งเรืองขึ้นผิดผิดปกติ
ถ้าดีเรื่องอื่นก็คงจะมีความสามัคคีที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่
พายุร้ายนะครับเข้ามา หมายถึงว่าจะมีการ สูญเสียนะครับ ครับ
มีการลบลากัน สูญเสียไปเยอะแล้วตรงนั้นจะเกิดความสามัคคีกัน อืมอื
กลับมาปลองดอง หลัง จากการ สูญเสีย กลับมา ปรองดองช่วงปลายปลายปลายปลายปีนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดี ข่าวดีนะ
ก็อันนี้อันนี้เป็นการทำนาย คือการ โหราศาสตร์ไทยเนี่ย ตาม ดวงดาว
ถือว่าเป็นการทำนาย ซึ่งไม่ใช่เป็นอะไรที่ต้องถูกต้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือการทำนายมันอาจจะมีผิดพลาดบ้าง ครับ
ถูกบ้างทำไมคนถึงบอกว่าผมต้องทายเรื่องร้ายๆ คือ อืม
ก็ มีถ้าเราเราต้องเตือนเขา อืม
ไม่ให้ประมาท แล้วก็บางทีหนักมากๆจะได้กลายเป็นเบาอืม
ครับที่เตือนแรงเพราะว่ารักแล้วก็อยากสะกิดเตือนจริง
ใช่นะ อ่าถ้าเตือนเบาๆนี่คนก็จะไม่ฟัง เพราะถ้าเตือนเบาๆคนก็ไม่ฟัง อ่า
แล้วเขาก็จะ อาจ จะไม่ สนใจก็อะไรไปตามเรื่องตามราวแต่ไม่สนใจเลย
แต่ถ้าหนักๆเนี่ยเขาจะหันมา คอยดูว่าเป็นไปตามนั้นไหม อืมอืม
ถ้าเกิดตามนั้นเขาก็จะได้รู้ว่านี่ดวงดาว ครับ
เขาก็จะได้หาทางแก้ไข เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรชี้นำเนี่ย อืม
พอเกิดอะไรขึ้นมาตกใจมากนะครับ อืมอืมอืม
วุ่นวายอลหม่านกันไปทั่วประเทศ อาจจะเกิดเป็น เรื่องใหญ่โตมาก ครับอืม
ถ้าไม่รู้ดวงชะตาซะก่อน ใช่ใช่